คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีคุณแตงโมกันหน่อย
ล่าสุดก็ตามนัดแหละสสเต้หอบกระเช้าไปหาลุงนิดแล้ว
ขอโทษขอโพยกันย้ำแบบนี้ว่าไม่ได้คิดอยากจะทะเลาะกับประชาชน
แต่สิ่งที่ทำน่ะเราก็มีสิทธิ์จะสงสัยอะเนาะ

สุดท้ายเป็นขอนไม้หรือเปล่ายอมรับเป็นขอนไม้
แต่คุณเต้บอกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเกาะอยู่กับขอนไม้ไง
อันนี้คือสิ่งที่คุณเต้เชื่อไงสสเต้เชื่อ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสเต้
ก็เดินทางไปที่สพเมืองนนทบุรีครับ
ไปพบกับลุงนิตหรือว่านายวินิตตรีปัญญาครับคนหาปลา
ไปขอโทษที่เคยไปกล่าวหาว่าทำไมไม่ไปช่วยคุณแตงโม
ตามคลิปภาพวงจรปิดที่เห็นในช่วงนั้นนะคือวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ซึ่งเราได้เห็นภาพไปแล้วล่ะที่มีบางสิ่งบางอย่างภาย
เกาะอยู่ที่ขอนไม้แล้วก็มีผู้ชายพายเรือกันอยู่
แล้วคุณเต้ก็บอกว่านั่นคือคุณแตงโมแต่ปรากฏภายหลังว่า
สิ่งที่มันลอยน้ำนั่นคือขอนไม้ลุงนิดก็บอกนะครับว่า
วันนี้นะที่มาเนี่ยต้องการจะมาเจรจากันเพื่อให้ขอโทษแล้วก็ให้สสเต้ยืนยัน
สิ่งที่ปรากฏในคลิปมันคือขอนไม้ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยพูดคุยกัน
ผ่านทางโทรศัพท์แล้วนะฮะแต่ไม่ขอรับคำขอโทษผ่านทางโทรศัพท์
ส่วนครอบครัวเนี่ยอยากให้เรื่องนี้จบไม่อยากให้มันยืดเยื้อนะฮะ
คือคนมองว่าตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องของเครื่องมือทางการเมืองไปแล้ว
ระหว่างนายศิราเจนจาคะกับสสเต้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรหรอก
สนใจแต่เรื่องส่วนตัวของผมเนี่ยก็เลยจะให้เคลียร์กันให้มันจบซะ
อันนี้ลุงนิดเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับคุณเต้ว่าไง
คุณเต้บอกว่าสิ่งใดที่เคยพูดไปและสร้างผลกระทบให้กับลุงนิต
ผมต้องขอโทษและขออภัยด้วยผมยืนยันนะผมไม่ได้มีเจตนาจะทำร้าย
ส่วนตัวไม่เคยคิดจะมีปัญหาโกรธเคืองหรือว่าไม่ได้รู้จักอะไรกับลุงนี้มาก่อนนะ
ยืนยันฐานะเป็นผู้แทนรัศดรจะไม่ทะเลาะกับประชาชน
ส่วนตัวมองว่าผมเองก็มีสิทธิ์ในการสันนิษฐานตั้งข้อสงสัย
ทุกคนก็ช่วยกันตามคดีเพื่อให้คดีคุณแตงโมนั้นมีความเป็นธรรมที่สุด
พร้อมกับระบุด้วยว่าที่มาขอโทษวันนี้เนี่ยไม่ได้กลัวว่าจะถูกฟ้องนะ
เพราะมันเลยจุดที่กลัวไปแล้วนะฮะแต่ว่ามาเพราะว่าต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็ขอโทษลุงนิดด้วยตามที่ได้บอกกันไป ค่ะ นะส่วนในคลิปดังกล่าวคุณเต้ก็ยังเชื่อว่า
ขอนไม้มันมีขอนไม้อยู่จริงแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างบางคนเกาะอยู่
แล้วก็เหมือนผลักออกไปลักษณะคือคล้ายกับการถวนน้ำ
จนกระทั่งคนหาปลาไปเจอแล้วไอ้วัตถุขอนไม้นั้นมันก็วนกลับมา
ก็นี่ไงที่สสเต้บอกว่าเป็นเหมือนกับขอนไม้มีชีวิตเหรอ
ทำไมมันไหว้ทำไมมันทวนน้ำได้ เนี่ยแต่ว่าเมื่อเช้า
ทางฝั่งสสเต้ก็ยกมือไหว้ขอโทษลุงนิดเลยนะ
แล้วก็เอากระเช้าเนี่ยมามอบให้จับมือจับไม้ก็ด้วย
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะถามว่าลุงนิดเป็นยังไง
ลุงนิดก็พยักหน้านะจะให้อภัยแล้ว เรื่องจะถอนแจ้งความ
เอออันนี้จะถอนไหมอะเพราะว่าเห็นลุงนิดเขาก็จะดำเนินจะเดินหน้าฟ้องร้องใช่ไหม
ลุงนิตบอกแบบนี้เดี๋ยวขอไปปรึกษาคุณศิระก่อน
เอ้าแล้วดิฉันมองซ้ายมองขวาดูว่าเอ๊ะใครมีใครยืนอยู่ด้านหลังลุงนิดไหม
เพราะว่าตอนแรกลุงนิดบอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาพร้อมกับสสศิระมาที่สภ.เมือง
แต่นักข่าวของเรามองแล้วมองอีกไม่เห็นสสศิระนะคะ
เดี๋ยวดูจังหวะช่วงที่เขาขอโทษกันหน่อยค่ะ

แล้วก็เกิดผลกระทบกับพี่นิด
มากพอสมควรเนี่ย
ผมก็ต้องขออภัยเพราะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้พี่นิดต้องเสียหาย
แล้วผมในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรแล้วก็ผมก็เป็นผู้ชายนะฮะ
ซึ่งในเมื่อเราผิดเราก็ต้องยอมรับผิดนะ
ในส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีอะไรกับพี่นิดนะฮะไม่ได้โกรธเคืองอะไรกัน

พี่ครับขอไม่ออกเลยครับ ไม่ออกเบี่ยงออก

ก็ให้อภัยเขาครับเขาอาจจะมองพลาดไปก็ได้ครับ
ณตอนนี้ยังจะแจ้งความสสเต้อยู่ไหมฮะหรือจะถอนยังไงไหม

อันนี้ขอคุยกับทางผู้ใหญ่ก่อนครับเพราะเขาเป็นคนยื่นมือมาช่วยผม

อันนี้ผมแค่ผมมารับผิดชอบในสิ่งที่กระทบกับลุงนิดแค่นั้น
ผม

มีขอนไม้นะครับเป็นขอนไม้
แล้วก็เป็นขอนไม้มีอีกบางสิ่งบางอย่างเกาะอยู่
ต้องให้พนักงานสอบสวนเขาไปขยาย

ไปแจ้งความคนบนเรือสองข้อหา
คือทำลายหลักฐานแล้วก็ให้การเท็จล่าสุดก็นี่นำเอกสารใส่ซองไปเรียบร้อยแล้ว
ทำลายหลักฐานคือโยนแก้ววายขวดวายทิ้ง
แล้วก็ให้การเท็จว่าเรือมันก็เล็กขนาดนั้น
จะไม่เห็นได้ยังไงว่าคุณตังโมไปฉี่
ทีนี้ค่ะวันนี้คุณผู้ชมที่สพเมืองนนท์ก็มีความเคลื่อนไหว
เพราะว่าทางโยคีโรเบิร์ตกับโยคีปอเมื่อเช้าเจ็ดโมงค่ะ
รายงานตัวอันนี้คือครบกำหนดห้าวัน

ใช้เวลารายงานตัวประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วก็รีบเดินทางกลับเพราะว่าวันนี้ที่สพเมืองมีความเคลื่อนไหวเยอะจริง

เดี๋ยวเจอนักข่าวที่ไปกันหลายเหตุการณ์ตอนช่วงสิบโมงที่ผ่านมานะครับ